คุณผู้ชมครับเรายังคงมีบรรยากาศควันหลงของวันเด็กแห่งชาติมาฝากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
วันเด็กแห่งชาติที่ผ่านมานะครับเด็กในกรุงเทพมหานครรวมทั้งตามเมืองใหญ่ครับ
ก็จะได้ความสุขจากการที่ผู้ใหญ่ไปมอบให้ครับแต่ว่า
เด็กในพื้นที่ห่างไกลอย่างเช่นจังหวัดเชียงบรายปีนี้เขาก็ได้ความสุขในวันเด็กแห่งชาติเช่นเดียวกันนะครับ
ติดตามบรรยากาศได้จากรายงานของคุณเศรษฐาโสรินครับ บ้านข้าอยู่บนดอย เมฆหมอกลอยเต็มฟ้า อยู่กลางพงพนา โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เทคนิคดุสิตจังหวัดเชียงราย ท่ามกลางอ้อมกอดของขุนเขา
ไกลจากความเจริญ น้อยครั้งจะมีผู้ที่มาเยือน ในวันเด็กปีนี้เด็กชายอาซึและเพื่อนนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเทคนิคดุสิตต่างพากันดีใจ
เมื่อรู้ว่าวันเด็กในปีนี้ พวกเขาจะได้ของขวัญวันเด็กจากผู้ใหญ่ใจดีที่เดินทางมาไกล
เพื่อมอบความสุขให้กับเด็กในถิ่นธุรการดาล
ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อเทียบกับเด็กที่อยู่ในเมือง ที่มีโอกาสได้นั่งเครื่องบิน ได้ขับรถถัง หรือได้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี
ของขวัญที่พวกเขาได้รับในวันนี้จึงเป็นสิ่งที่มีค่ามาก
และทำให้วันเด็กในปีนี้มีความสุขกว่าหลายปีที่ผ่านมา
รอยยิ้มของเด็กในปีนี้เกิดขึ้นทันที
เมื่อพี่สิทธิ์เก่าและคณะครูจากเทคนิคดุสิต
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับน้องในช่วงกิจกรรมวันเด็กในปีนี้ครับ
การเดินทางมาของพี่ๆศิษย์เก่าและคณะครูวิทยาลัยเทคนิคดุสิตในครั้งนี้
สืบเนื่องมาจากเมื่อ สามสิบ ปีก่อน คณะครูและลูกศิษย์
ได้ออกค่ายอาสามาสร้างโรงเรียนให้กับน้องๆได้หลบแดดหลบฝน
เพื่อเล่าเรียนศึกษาจากรุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบัน
อดีตนักศึกษาอาชีวะรุ่นบุกเบิกผู้ที่สร้างอาคารเรียน
เปิดเผยกับทีมข่าวว่าเขารู้สึกดีใจ

ที่เขาและเพื่อนได้ช่วยกันสร้างขึ้นมาเองกับมือ
กลายเป็นอาคารเรียนให้กับน้องๆจนถึงปัจจุบัน
และรู้สึกผูกพันกับโรงเรียนแห่งนี้เป็นอย่างมาก
ต้องการให้เด็กเราได้ประสบการณ์จริง

เราก็จุดประสงค์อยากให้เด็กทำจริง

การทำหน้าที่ของตำรวจตระเวนชายแดน

และรักษาความสงบตามแนวชายแดน

ให้ความรู้เด็กในถิ่นธุรกันดาล
นี่จึงเป็นความภูมิใจของพวกเขา
นี่คือสิ่งหนึ่งของตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ

และยังเป็นงานหลักของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน

กับบุคคลอยู่บนพื้นที่สูง

ซึ่งเป็นความภูมิใจของกองบัญชาการอยู่แล้วครับ
จากรุ่นสู่รุ่นที่คณะครูและลูกศิษย์วิทยาลัยเทคนิคดุสิต
ได้นำเอาวิชาความรู้มาสร้างประโยชน์คืนให้กับสังคม
เพื่อหวังให้น้องในถิ่นธุรกันดาล

และนี่จึงเป็นแบบอย่างให้กับนักศึกษาอาชีวะรุ่นหลัง
ได้นำเอาไปเป็นแบบอย่างที่ดีต่อไป
ประเทศเรายังขาดอาชีวะยังขาดแบบพวกเรา

ก็มาร่วมกันร่วมด้วยช่วยกันเพื่อสร้างอนาคตให้เด็กรุ่นใหม่
เราหวังว่าเราคงเป็นส่วนหนึ่งให้เด็กไทยที่ได้ดูหรือได้ชม
หรือสื่อต่างที่ออกเนี่ยได้คิดว่าหันมาเรียนอาชีวะเถอะครับ

การตีกันเป็นส่วนหนึ่งและส่วนน้อยแต่สิ่งที่ดีมีกัน
แล้วก็อย่าลบราค่าฟันกันเลยครับ
สงสารพ่อแม่สงสารครู และสงสารอนาคตเราด้วยนะครับ
นี่อาจเป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งของพลังนักศึกษาอาชีวะทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่
ซึ่งสะท้อนผ่านการทำกิจกรรมสร้างสรรค์สังคม
เพิ่มโอกาสให้กับน้องในถิ่นธุรการดาล
ได้เข้าถึงระบบการศึกษามากขึ้น
เศรษฐาโสริน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
มีเด็กในพื้นที่ห่างไกลอีกจำนวนมากครับ
ที่รอเรื่องของการเอาใจใส่ดูแลแล้วก็รอความสุขจากผู้ใหญ่
เพื่อเพิ่มโอกาสในสังคมให้กับพวกเขาต่อไปนะครับ